มาส่องความปังของเหล่าซุปตากันบ้างดีกว่านะคะ
บอกเลยว่าคูณสามไปเลยจ้า

กับการเดินอวดโฉมสุดปังริมแม่น้ำเจ้าพระยา ว้าว

ตัวแม่ตัวมัมตัวมารดา

ชมพู่อารยาค่ะคุณผู้ชมค่ะ

นิชานัทนิชาแล้วก็พีพีกรีด

กับลุคชุดหรูสีดำค่ะ
ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยนะคะ

กับงานเครื่องสำอางแบรนด์หรูค่ะ
ที่ทั้งสามคนอยู่ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์
เรียกว่าแต่ละคนนะปังมากจริง

ความเลิศของพีพีคือที่สุด
ส่วนนิชาบอกเลยว่าแม้จะอยู่ในชุดดำแบบนี้
ออร่าความสดใสเอาใจไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
อย่าว่างั้นงี้อ่านข่าวมาค่ะนี้
เขาออแบล็คชุดดำขนาดนี้ก็เลยมีแรงบันดาลใจ

คิดว่าเราจะสู้ทุกคนได้
ธรรมดาแต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ต้องใส่กริตเตอร์ใส่เพชรให้มันวิบวับ

แต่ว่าตรงนี้เพราะเอิญไม่มีแม่น้ำเจ้าพญา

อัปเดตข่าวคราวกันหน่อยแล้วกัน

เราเคยถามเรื่องที่เจ้าตัวนั้น

ล่าสุดค่ะแม่ชมเอ่ยปากเองเลยนะ

เจ้าตัวอาจจะย้ายไปอยู่ใกล้น้อง
ในช่วงที่น้องเขาไปเรียนที่นั่นใช่

คือจริงกว่าเด็กจะไปบินไปนะ

ได้เออสิบสามเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกัน
แต่นี่คือแพลนล่วงหน้าที่เจ้าตัวก็ยอมรับเลยค่ะว่า

และถึงจุดนั้นเจ้าตัวค่อนข้างชัดเจนว่า
อาจจะขอเกษียณงานบันเทิงด้วยค่ะ
ค่ะ
ตั้งเก้าปีก็ทำไม่ไหวแล้วป่ะ

เตรียมตัวจะเกษียณตัวเองเพื่อที่จะไปดูแลลูกเลยไหม

น้อยทุกวันนี้ก็คืออาชีพแม่เป็นหลักอยู่แล้วค่ะ
ตรงนี้ก็คือถือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ถือโอกาสไปดูบ้านที่เผื่อจะอยู่ในอนาคตด้วยไหมคะ

งานในวงการล่ะพี่ชมจะค่อยเฟสเคลียร์ไปหรือยังไงคะ

ถึงตรงนั้นก็อาจจะไม่มีใครไม่มีใครสนใจแล้วก็ได้
โอ้แม่ชมค่ะเอาจริงมีคนอยากดูแม่ชมเยอะมาก

เกษียณง่ายได้อย่างไร
พูดตรงเขาบอกเลยว่าในงานแม่ชมเขาแบบเอาตัดคอนิดนึง
ฉันขนาดนี้แล้วใครจะมาดูฉันเอออายุเยอะแล้วนู่นนี่นี่นั่น เวลาเล่นหนัง ฉันน่ะสิฉันน่ะสิฉันยังตามส่องไอจีเขาอยู่ทุกวันเลย ใช่คุณผู้ชมค่ะอายังอยู่กันที่ต่างประเทศนะกับโมเมนต์น่ารักน่ารักของหนุ่มโตโน่และสาว ได้เป็นที่ประจักษ์ค่ะ

คลิปนี้เนี่ยไม่ได้หวานกันสองต่อสองนะจ๊ะ
แต่ว่าเขาไปกับสองครอบครัวไปแบบยกแพ็คกันเลยล่ะจ้า
แต่งานนี้คุณผู้ชมค่ะกลิ่นความหวานเนี่ย
เลยทำเอา เอฟ ซี โอ้โหฟินสุดๆนะกับโมเมนต์ของทั้งคู่จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมดูเอาสิเอะอะกอดเอะอะคล้องคอกันเออ
ซึ่งนิชาเองก็ยอมรับนะว่าติดใจทริปนี้มากค่ะถ้ามีเวลาก็อยากไปเที่ยวพร้อมกันแบบสองครอบครัว
วงเล็บนะคะไม่ใช่สองต่อ สองแต่เป็น สองครอบครัว แถมยังเล่าเรื่องตลกให้ฟังด้วยว่าทริปเนี้ยทั้งคู่อะเขาแข่งกันเป็นป๋าเขาแข่งกันเปย์คือ ใครไวได้จ่ายก่อนใครช้าโดนเลี้ยง อืมค่ะ อืม เออ
อยากไปทริปนี้กับเขาจังเลย จริง
คือเขาก็อยากดูแลทุกคนอะไรอย่างนี้
ครอบครัวหนูมานะหนูขอดูแลบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็แย่งกันไปเรื่อยๆ
ใครชนะมื้อนั้นก็ได้จ่าย วิธีการ ชนะ คือยังไงเป่า ยิงฉุบ จุดตัดสินมันอยู่ตรง ไหนลูกก็จุดตัดสินก็คือ ใครยื่นบัตร ก่อน เนี่ยเหรอ ยื่น บัตรก่อนใช่ค่ะ อะไรประมาณนั้นนะใครใครเร็วกว่าคนนั้นก็จ่ายเลย

เออถ้าไปนี่ก็คงเขาจะคงจะชนะกันอย่างเดียวแหละนะ
ชอบน้องพลอยใช้คำว่าจกนะคะ

ส่วนคนนี้คุณผู้ชมค่ะน้องพีพีนี่
เพิ่งจะผ่านวันคล้ายวันเกิดมาหมาด
ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเผลอแป๊บเดียว
พีพีบอกหนูยี่สิบสี่แล้วค่ะพี่ค่ะ
นางแอบแซวตัวเองว่าเนี่ยแก่แล้ว

ยี่สิบสี่คือแก่แล้วหันมาทางนี้สามสิบปลายคืออย่างไรคะซิส

คือต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยนะ
วันเกิดของน้องพีพีเนี่ยสุดปัง
เพราะว่าเอฟซีน้องทุ่มเทมาก
ทำโปรเจกต์ขึ้นจอใหญ่ทั่วกรุงเทพ

และที่สุดของที่สุดคืออะไรรู้ไหมจ๊ะ
มาในรูปแบบช่อดอกไม้เงินเค้กเงิน
คุณผู้ชมดูเค้กนับเอานะคะว่ากี่ชั้น

ทุกอย่างคือทำมาจากเงินทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม

มองด้วยตาเปล่าโอ้โหตาลาย
และพูดได้คำเดียวเลยว่ารวย
พีพียอมรับเลยนะว่าซึ้งใจมาก
ไม่คิดว่าอยู่มานานแล้วจะมีคนรักมากขึ้นทุกวัน
หนูลูกอยู่มานานแค่ไหนก็ไม่เท่าพวกป้าหรอก ว้าย
ถ่อมตัวด้วยนะว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีเงินมาให้ขนาดนี้
แต่แค่มาเจอกันก็มีความสุขมากแล้ว
พีบอกนะพร้อมยังส่งต่อสิ่งดีเรื่องราวดีแบบนี้
ด้วยการนำเงินเหล่านี้ไปมอบให้กับองค์กรการกุศลอีกด้วยค่ะ ปีนี้ถือว่าเยอะสุดครับ จังหวะที่เห็นครั้งแรกแบบตกใจมากๆไหมครับ ตกใจครับตกใจมากๆเพราะว่าไม่คือไม่คิดว่าจริงๆแล้ว
แบบเหมือนเหมือนเราทำงานมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ยสามสี่ปีอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่คิดว่าปีที่สี่อะไรเงี้ยเราเราจะได้แบบเฮ้ยมันจะเยอะกว่าเดิมมันจะมากกว่าเดิม แต่คนคาดเดาถึงมูลค่าที่จัดให้ทั้งหมด เออ มูลค่าไม่สำคัญค่ะ สำคัญที่ความรู้สึกมากกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเงินจำนวนหนึ่งนะครับผมในนั้น
ก็ไปบริจาคครับผมช่วยเหลือที่ทางโรงพยาบาลด้วยครับ
อันนี้เขาสัมภาษณ์เมื่อคืนนี้
เช้ามาน้องนำเอาเงินที่เหล่าเอฟซีให้เป็นของขวัญวันเกิดเนี่ย
นำไปมอบให้กับโรงพยาบาลจุฬาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จำนวนเงินทั้งสิ้นหนึ่งล้านบาท

เพราะว่าน้องได้แบ่งเงินจำนวนนึงคือ๑ล้านบาท
มอบให้กับโรงพยาบาลคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันว่า
นี่แค่จำนวนนึงแล้วถ้าจำนวนเต็มจะเท่าไหร่ก็ไม่อาจรู้ได้

แฟนคลับนี่ทุ่มสุดตัวจริงเขารักของเขาอะ
ใดคือความรู้สึกที่มีให้กันสำคัญกว่า สุดยอดไปเลยนะจ๊ะ